คุณผู้ชมมาดูกันต่อกับเรื่องราวความรักค่ะ
แถวนี้ได้กลิ่นโชยความรักไหมคะ

คู่นี้หวานไม่แพ้ใครเลยนะคะเพราะว่าอะไรรู้ไหมคะ

เขาหวานกันแบบว่าฉ่ำนี่

ผ่านวันคล้ายวันเกิดมา ยี่สิบเจ็ด ปีสดๆร้อนๆเนี่ยแหละค่ะ
เจ้าตัวนะคะก็ได้เผยโมเมนต์สุดพิเศษค่ะ
ได้ไปร่วมฉลองคล้ายวันเกิดแบบสวีทกับสาวสมายนี่นะคะ
ภาพนี้แหละค่ะก็คือมีภาพออกมาให้ดู

แทนใจจ้า ใช่ส่วนอีกหนึ่งความภูมิใจนะคะ นี่เขาโชว์แหวนเลยชี้ดูนะคะ อีกหนึ่งความภูมิใจค่ะหนุ่มก้างเนี่ยเขาปลื้มมาก เสื้อคู่ด้วยอะ
เลยนะคะที่น้องสมายแฟนเขาเนี่ยเพิ่งซื้อบ้านสิบล้านให้เป็นของขวัญให้กับครอบครัว

ก็เป็นเด็กสู้ชีวิตคนหนึ่งพูดก็พูดเถอะ

ก็แฮปปี้ครับวันเกิดก็ปีนี้ตอนแรกติดงาน
แต่ว่าก็มีโอกาสได้ไปเฉลิมฉลองกับคนที่เราสบายใจด้วย
มีของเล็กน้อยแอบเอาติดมาด้วย
เป็นแหวนที่เขารู้ว่าเราชอบครับตอนนั้นเราอยากได้อะไรอย่างนี้
แล้วก็ไม่ได้ซื้อเพราะตอนโควิดตอนนั้นแหละฮะ

ก็เลยอยากจะแบบว่ามีอันหนึ่งให้มันติดตัวแล้วนึกถึงเขาอะไรอย่างนี้
เราว่ามันเป็นก้าวสำเร็จของน้องอีกก้าวหนึ่ง
ซึ่งน้องเขาสร้างบ้านนี้เขาไม่ได้ต้องการให้เป็นแบบบ้านสุดท้ายในชีวิตอะไรอย่างนี้
มันจะมีความเป็นแบบเอาไว้ทำงานด้วยอะไรอย่างเงี้ยก็เลย
ก็เลยรู้สึกว่าน้องเขาเก่งเขาขยายได้ตัวเองไปเรื่อย
พอวันที่น้องได้ปุ๊บคือเขาโทรมาบอกแล้วเราร้องไห้เลย

เราเจอบรรยากาศน้องชอบเป็นคนทำตัวแบบยิ้มแย้มปกติไง

เขาไม่อยากต้องมาจ่ายบ้านคอนโดอะไรอย่างนี้
จนกระทั่งมันได้เราก็คือร้องไห้เลยจริง
ยินดีด้วยค่ะอีกหนึ่งเรื่องน่ายินดี

คุณพ่อเป็นท่านทูตอยู่เยอรมนี

ล่าสุดนะคะคุณพ่อจะเดินทางกลับประเทศไทยแล้ว

เออนะคะตอนนี้ก็แฮปปี้เนาะ